คุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องผลกระทบโควิดกันหน่อย

แต่เรื่องผลกระทบเราก็ต้องพูดกันตรง

กำลังจะพูดเลยว่าลุง ตามภาพไง
ครัวลุงรง

เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ระบาดของโควิดมัน
เป็นห่วงจริงแล้วลุงรงเองนี้นะคะบอกว่าลูกค้าของครัวลุงลงนะคะ
พูดยากจังเลยส่วนใหญ่เดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะ
แล้วตอนนี้พวกเขารณรงค์อยากให้เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ลุงรงก็เลยตัดสินใจเอาวะปิดมันซะเลยค่ะเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้
อีกสักสิบยี่สิบวันข้างหน้าซึ่งไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะ
ลุงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาลุยกันใหม่อีกทีละกัน
อยู่บ้านตอนนี้ค่ะลุงรงก็เลยขอถือโอกาสฟิตหุ่นออกกำลังกาย
สร้างซิกแพคไปก่อนดีกว่าจ้า โอ้ซิกแพคลุงลง
ลุงวิ่งออกกำลังกายทุกวันเนี่ยวิ่งมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
จนถึงวันนี้วิ่งไม่หยุดเลยนะวันละแปดกิโลวิ่งไม่หยุดเลยนะ
ตอนนี้แข็งแรงมากซิกแพคมาแล้วอะดูดิให้ดูให้ดูสภาพดิเนี่ย
น้องๆนั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ยเนี่ยเงียบสนิทเลยเนี่ย
คือมันมันไม่เขาไม่ได้บังคับให้ปิดปิดหรอกแต่เราอะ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
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเดินทางมาเลยดีกว่ามา
เพื่อรับผิดชอบต่อสังคมปิดเลยดีกว่า
เราไม่ได้ไม่เสียค่าเช่าเลยนี่คือบ้านเรา

เพื่อความปลอดภัยปิดไปก่อนแล้วกันนะ

เข้าใจลุงลงนะคะเพราะว่าถ้าเปิดคนมาแน่